เอาปรับสวิชเปลี่ยนโหมดมาดูเรื่องของการเมือง
ชนน่านลาออกกี่โมงแฮชแท็กนี้ยังคงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่
หรือว่าติดเทรนด์เอ็กซ์นั่นเองเพราะว่าอะไรล่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่รวมไทยสร้างชาติเนี่ย
แถลงอย่างเป็นทางการช่วงเย็นสักห้าโมงนะ
ว่าจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย คุณผู้ชมคะ เรื่องนี้นะคะ
ทางด้านโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยอย่างนายอัครเดชวงพิทักษ์โรธ
ออกมาแถลง ยืนยันเมื่อวานช่วงเย็นค่ะ บอกว่าคณะเจรจาของทั้งสองพรรคเนี่ย
ได้คุยกันอย่างเป็นทางการแล้วก็เห็นร่วมกันนะ
ว่าพักรวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย
แล้วก็สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นซึ่งจุดยืนของพรรคเนี่ย
ก็คือต้องไม่มีพักที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองร่วมรัฐบาลด้วย
ซึ่งทางเพื่อไทยก็ยืนยันว่าไม่มีคือหมายถึงก้าวไกลนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วเอ๊ะเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างล่ะ
เรื่องนี้เนี่ยอย่างกระทรวงพลังงานเก้าอี้กระทรวงพลังงานที่มีข่าวว่ายังตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะคะ
ตอนที่นักข่าวถามเนี่ยทางโฆษกพรรคก็ยืนยันว่าไม่ได้เจรจาต่อรองเรื่องนี้
เบื้องต้นได้ตกลงร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเท่านั้น
ส่วนเรื่องตำแหน่งยังมีเวลายังมีเวลาพูดคุยกันจนกว่าจะถึงวันโหวต
วันอังคารหน้าใช่ไหมนี่วันศุกร์แล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่นับเสาร์อาทิตย์นี่ก็เหลือเวลาวันจันทร์อย่างเดียวเนี่ยนะคะ
ลองฟังเสียงโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ คณะเจรจา ของทั้งสองพรรคได้มีการพูดคุยกันนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เห็นพ้องร่วมกันนะครับในการที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับจะได้
เข้าร่วมรัฐบาลนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับต่อไปด้วย
ไม่ได้มีการเจรจา ในการที่จะต่อรองกระทรวงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
วันนี้เนี่ยได้มีการตกลงในหลักการ ในการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทางพรรคเพื่อไทย
ส่วนทางด้านหัวหน้าพักค่ะ นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
บอกว่าผมแล้วก็เลขาธิการพักได้รับการติดต่อจากพักเพื่อไทย
เรื่องการร่วมกันทำงานให้ชาติบ้านเมือง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่บ้านเมืองควรจะมีความสามัคคีปรองดอง แล้วก็ร่วมกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสุขและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็เป็นการพูดคุยกันในหลักการทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นสำคัญ

ต้องรอดูนะ หนึ่งคือการจัดตั้งรัฐบาลนะอันนี้คือต้องเกิน สองร้อยห้าสิบ และ step ต่อไปคือการโหวตนายก ต้องเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ครับครับ อืมค่ะ
จากต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะคะ มาแถลงกันแบบนี้เรามารวบรวมกันหน่อยก็แล้วกันยังจำกันได้หรือเปล่านะมีทั้งหมดกี่พรรคแล้วนะคะ ที่จะมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยมีแกนนำเป็นพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวขวัญสรุปตัวเลขมาให้คุณผู้ชมได้ดูก็แล้วกันนะคะ ว่าสรุปแล้วทั้งหมดกี่พรรคแล้วมีกี่เสียงแล้วตอน ครับ ค่ะ

ท้องที่ไทยก็เป็นพักละหนึ่งเสียง
จนกระทั่งสุดท้ายล่าสุดที่เข้ามาก็คือรวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง
ทั้งหมดเหล่านี้ได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงแล้วณเวลานี้

ทางด้านแกนนำเนี่ยของพรรคเพื่อไทย
มีการไปพูดคุยแล้วกับอีกสี่พัก
โดยหนึ่งในพรรคนั้นก็คือพลังประชารัฐ พลังประชารัฐเนี่ยถ้าเกิดเอามารวมเนี่ย
กับ สองเจ็ดสี่ จะกลายเป็นบวกอีก สี่สิบ นะคะคุณผู้ชม ทีนี้ยังมี สาม พรรคเล็กด้วย
ก็คือประชาธิปไตยใหม่พักครูไทยเพื่อประชาชนแล้วก็พักใหม่อีกพักละหนึ่งเสียง
ถ้าบวกรวมแล้วอีกสี่พรรคนี้พลังประชารัฐสี่สิบเสียงและอีกสามพรรคพรรคละหนึ่งเสียงสี่สิบ
บวกสี่สิบสามจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ สามร้อยสิบเจ็ดเสียงนะคะที่บอกว่าน่าจะมีการเข้ามาร่วมกับทางด้านของพรรคเพื่อไทยนะคะ สามหนึ่งเจ็ดนะฮะ
เอ๊ะอย่างนี้มันก็ถือว่าเกินเกินแล้วนะเกินครึ่งหนึ่งเนาะ
ถ้าจะจัดตั้งรัฐบาล สามหนึ่งเจ็ด นี่เกินแล้ว แต่ว่าถ้าจะโหวตนายกก็คงต้องการเสียงมาเติม
และก็คาดการณ์ว่าถ้าเป็นไปตามสมการนี้ที่เห็นหน้าจอเนี่ย สวก็น่าจะยกมือโหวตให้ ค่ะ
เพราะว่าก็จะมีทั้งลุงป้อมที่เขามาจากพลังประชารัฐแล้วก็มีรวมไทยสร้างชาติ
ก็จะมีเครือข่ายของสวอยู่เนี่ยนะฮะดังนั้น สามเจ็ดห้า คงไม่ไกลเกินฝัน
นี่เอาจริงคือถ้าเกิด สามเจ็ดห้า ตั้งลบด้วย สามหนึ่งเจ็ด คือขาด ห้าสิบแปด ถูกไหม
แต่ถ้าเกิดว่าดูทรงแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีพักของทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
บางคนก็จะบอกว่านี่บวกไปได้เลยสองห้าศูนย์ของสวเนี่ยคือสนับสนุนหมดแน่นอน
ต้องรอติดตามเพราะว่าสวบางท่านก็บอกแล้วว่าจะขอปิดสวิตช์ตัวเองถูกไหมฮะ
แล้วก็ทิศทางจุดยืนของแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอการโหวตในครั้งต่อไปว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
เพราะจะเป็นการขานชื่อเรียงลำดับอักษรไง
ใช่แล้วคุณคิงอย่าลืมนะคือสวบางส่วนเขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันกรณี
ฝั่งสวเขาก็ต้องการให้คุณเศรษฐามาชี้แจงเรื่องนี้ให้สังคมคลายข้อสงสัยเหมือนกัน
คือเรื่องนี้ต้องติดตามนะคะในเรื่องของเสียงสวเพราะมันอาจจะไม่แน่เหมือนกัน
แม้แต่สวกิติศักดิ์ก็ยังจะอาจมาบอกด้วยซ้ำว่าแหมอาจจะยากนะคุณเศรษฐา
หรือสววัญชัยบอกว่าได้แต่เดี๋ยวอย่างที่บอกแหละว่าสวท่านก็มีความคิดของแต่ละท่านนะคะ
ที่เป็นความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันค่ะ